ไปดูงานเลี้ยงที่ควรจะเป็นงานรื่นเริงสนุกสนานแต่สุดท้ายแล้วจบด้วยเลือดนะคะ
คือผู้ชายคนหนึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกันนี่แหละงานเลี้ยงสังสรรค์กันเลย
มันมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลมันก็เมาอะค่ะพอเมาเสร็จปุ๊บไปทะเลาะกับเพื่อนคนที่หนึ่ง
กันกระชากคอเสื้อถึงขั้นจะต่อยกันแล้วเพื่อนคนอื่นเห็นก็เข้าไปห้ามใช่ไหมคะ
หนึ่งในคนที่เข้าไปห้ามค่ะกลายเป็นว่าถูกเบี่ยงประเด็นหันมาหาเรื่องแทน
จังหวะขึ้นรถจะขับหนีกลับบ้านไปแล้วไม่อยากอยู่ต่อแล้ว
เขาโดนจ่อยิงสองนัดนะคะ ที่มันน่าเศร้าคือลูกวัยสี่ขวบกับเจ็ดขวบ
เห็นเต็มตาเลยว่าพ่อโดนยิงค่ะนี่คือสภาพที่เกิดเหตุที่ตำรวจลงพื้นที่ไปนะคะ
ไหล่ขวาหนึ่งนัด กลางหน้าอกอีกหนึ่งนัดอาการสาหัส ส่วนคนยิงค่ะคือนายปรมาพรนะคะอายุสี่สิบปีค่ะ
คนยิงนี่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
หน้าก็คือได้รับบาดเจ็บหน้าแหกเลยแหละ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าไปได้รับบาดเจ็บได้ยังไง
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาอาการอยู่
ใกล้กับรถเนี่ยนะคะก็มีปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งกระบอก
ถามเพื่อนคนเจ็บเขาเล่าบอกว่าบริษัทที่ทำงานอยู่เนี่ยจัดเลี้ยงปีใหม่
ซึ่งคนเจ็บทั้งสองคนเป็นพนักงานขับรถบรรทุกปาล์ม
พองานเลี้ยงเลิกต่างคนต่างกำลังจะกลับบ้าน
นายประมาพรมือยิงเมาหนักเลยค่ะ

เพื่อนคนอื่นรวมถึงนายสมคิตก็เลยเข้าไปห้าม
แต่นายประมาพรหันไปด่าแม่ใส่นายสมคิดค่ะ
นายสมคิดก็ขึ้นตามเลยบอกเอ้าแล้วมาด่าแม่เขาทำไมอะ
ภรรยานายสมคิดอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
เห็นท่าไม่ดีก็เลยลากสามีขึ้นรถเถอะไปเธอเธอขึ้นรถ

เป็นลูกสาววัยสี่ขวบกับลูกชายวัยเจ็ดขวบ

นายประมาพรมือยิงเอาปืนจ่อยิงนายสมคิดประมาณสองถึงสามนัด
ต่อหน้าต่อตาภรรยาและลูกเขา
แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีหลังจากที่ยิงเสร็จแล้ว

ก็เลยโดนเพื่อนรุมประชาธรรมชกต่อยจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
นายสิทธิศักดิ์คนนี้คือคนที่มีเรื่องกับมือยิงตั้งแต่แรกเลย
เขาเล่าบอกว่าจริงแล้วคนที่โดนยิงน่าจะเป็นเขา
เพราะว่าเป็นคนที่มีเรื่องกับประมาพรก่อน
ทะเลาะกันถึงขั้นประมาพรเนี่ยกระชากคอเสื้อเขาแบบนี้

แล้วเพื่อนทุกคนรวมถึงสมคิดเลยเข้ามาห้าม

ก็หันไปตีโพยตีพายใส่คนอื่นแทน

เราส่งคุณวิมลวันลงพื้นที่นะคะ
อันนี้คือปรมาพรคนก่อเหตุนะคะ

เพราะว่าเขาก็เก็บพวกเก่าองค์เก้าอี้อะไรไว้แล้ว

ไปถามคนที่ดูแลที่นั่นนะคะ
บอกว่าเออเมื่อคืนเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงเหรอพี่
ก็บอกว่าเออไม่รู้นะเพราะว่าในงานอะ
มันไม่มีเรื่องอะไรกันเขาไปมีเรื่องกันข้างนอก
ตอนอยู่ในงานเลี้ยงเนี่ยก็ปกติกันดี

เหล่าทั้งวายเครื่องดื่มชูกำลังเต็มไปหมดเลย
คุณวิมลวิมลวันเลยถามว่าในสภาพ
เก้าอี้ก็เออแล้วไม่มีแล้วแต่ว่าเศษซากยังอยู่นะคะ
เขาบอกในที่นี้มีกล้องวงจรปิดยี่สิบตัวคุณคิง

พอจะขอดูว่องกล้องวงจรปิดได้ไหมคะ ครับ
แม่ เสียพอดีเลยค่ะ

อืมเสียทุกตัวยี่สิบตัวนะคะ
เบื้องต้นจากการลงพื้นที่เขาบอกว่ามูลเหตุที่เกิดปมวิวาส

คือนายปรมาพรมือยิงอะ

แล้วก็มีประเด็นกระทบกระทั่งกันกับ
กลุ่มของคนเจ็บบ่อยครั้ง
ความคืบหน้าอาการของนายสมคิดตอนนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อเช้าผ่าตัดเอากระสุนที่หน้าอกออกแล้ว
อาการยังทรงตัวแต่ยังไม่ได้สติค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของนายสมคิตอะ
เธอยังอยู่ในเสื้อผ้าชุดเดิมเลยนะ
รองเท้ายังเปื้อนเลือดสามีอยู่เลยเนี่ยค่ะ

ตอนก่อนผ่าตัดสามีรู้สึกตัวดี

สามีไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับนายประมาพร

อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนที่มีเรื่องด้วยเท่านั้น

แล้วสภาพจิตใจลูกเขาจะเป็นยังไง
ยายเขาให้ไม่รู้จะได้ ได้ป้ามา

ของครอบครัว กลับมาดูแลลูก
ว่าเขาได้เห็นหรือว่าเขาได้ได้

ก็แก้เรื่องตาม

คุย เขาก็เลย

สภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะยังไม่สามารถให้การเพิ่มเติมได้
แต่สพเมืองกระบี่แจ้งข้อหาแล้วคือ
พยายามฆ่าแล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนนะคะ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเบื้องต้นรับสารภาพ